มาดูกันต่อนะคะกับนี่เลยค่ะ

ระหว่างที่ทำบุญกันไปนั้นก็พูดคุยกันนะคะ
ปรากฏว่าจริงแล้วเป็นคนอีสานคือกัน

แล้วก็อาชีพที่หลายคนยังไม่รู้นะคะ
ว่าคุณเต๋าภูสินซึ่งเป็นศิลปินแกรมมี่โก

แต่พูดชื่อนี้อาจจะแบบว่าเป็นที่น่ารังเกียจอะ

โอ๊ยแกที่บ้านทำอะไรดูดซ่วมเหรออะไร
โดนเพื่อนแซวตอนเด็กนะคะหลายคนอาจจะยิด
แต่มันเป็นเรื่องปกตินะตื่นมาใครไม่เข้าห้องน้ำบ้าง
แล้วที่บ้านเขาทำเป็นธุรกิจใหญ่โตมากเลยนะคะ

ใครจะมารู้ว่าคุณเต๋าภูสินนะคะ
หล่อแบบนี้ที่บ้านทำธุรกิจดูดซ่วมนะคะ

แล้วก็ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่า
ใครจะดูแลประชาชนนะครับ

เราเนี่ยถือว่าเราไม่มีวันหยุดก็จริง
จันทร์ถึงอาทิตย์ทำงานทั้งเจ็ดวัน
แต่ว่าเราถือว่าเราภูมิใจไว้เถอะ
ว่าเราได้ช่วยเหลือประชาชน

แล้วก็ล้อผมว่าเอ้ยเนี่ยบ้านมันสูบซ่วมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเป็นเด็กก็อาจจะแบบ อายบ้างนิด อายไหมคะ
นึงเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจโลกแต่ว่าพอโตมาก็เฮ้ย

ในอนาคตครับที่คือผมเป็นลูกชายคนเดียว

แต่ว่าตอนนี้พ่อแม่ก็ยังไม่ได้บอกให้กลับไปแหละ
แต่ปากเขาไม่ได้บอกแต่ก็ไม่รู้ว่าใจเขาก็คงอยากให้เรากลับไปแหละ
ว่าเราต้องหาเขาเรียกอะไรสะพ้ายไปช่วยดูแลที่บ้านไหมคะ?
กำลังหาอยู่นะครับรับสมัครนะครับ
ช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราต้องทำงานดูแลตัวเองนะครับ
แล้วก็เก็บเงินนะครับผมเพื่อที่จะพร้อมที่ดูแลใครสักคน
ค่ะเป็นคนอีสานคนอุบลคือกันเนี่ยแหละค่ะ

ว่าสิไปสมัครอยู่นะคะ อยากจะไปอยู่นะคะ แต่ว่าต้องไปช่วยกันธุรกิจดูดซ่วมนิดนึง ไปไหมล่ะไปไหมล่ะ
แต่จริงทุกอาชีพมีเกียรตินะยิ่งเป็นอาชีพแบบนี้ดิฉันว่าดิฉันยกย่องมากเลย
รวมไปถึงพี่เก็บขยะด้วยแบบนี้เขาเสียสละนะส่วนตัวเพื่อความสะอาดของส่วนรวมด้วย
ต้องนะคะทุกอาชีพมีคุณค่าหมดเลยค่ะ